ไม่ใช่ทุกคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปแล้ว ไม่ใช่ถ้วนหน้าแล้วสำหรับ เงินดิจิทัล ค่ะ อืม
ค่ะ ร้อนระอุ นะครับ มีการปรับหลักเกณฑ์ นี่ไง ต้องบอกทุกคนว่าให้ขยับมา
แล้วเตรียมฟังเรื่องนี้เลยนะ โอ้โหคุณผู้ชมครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะที่ท่านเป็นประธาน ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงินดิจิทัล
หนึ่งหมื่นบาทครับท่านบอกว่าที่ประชุมยังมีความเห็นแตกต่างในหลายประเด็น
ทำให้คณะอนุกรรมการต้องนำเสนอคณะกรรมการขับเคลื่อนเติมเงินดิจิทัลนะครับ
ชุดที่มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานอนุมัตินะ คือประชุมวงเล็กก่อน
วงเล็ก ก่อน คือกรองมา กรองมาจะเอาหลักเกณฑ์อะไรที่ดีที่สุดแล้วไปเสนอวงใหญ่ ครับ
กรองมาแล้วเสนอ คณะกรรมการที่มีนายกเป็นประธานให้ท่านตัดสินใจ
เงื่อนไขที่คณะอนุกรรมการมีความเห็นแตกต่างกรณีตัดคนรวยออกครับ
ตัดคนรวยออกหรือว่าหาคำจำกัดความของคำว่าคนรวย อ่า
โดยกำหนดเงื่อนไขเบื้องต้นคุณผู้ชมเข้าข่ายนี้หรือเปล่า
ถ้าเข้าข่ายอด หนึ่ง คนเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท อ่า
และหรือและหรือ มีเงินในบัญชีธนาคารหนึ่งแสนบาท
ซึ่งจำนวนนี้ไม่ต้องไปรีบถอนเขารู้อยู่แล้ว
ตอนนี้มี สี่สิบสาม ล้านคน อ่า คือ นับว่าถ้าคุณ มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน ค่ะ
อ่าด้วย อ่า เงินฝากเกินแสนหนึ่ง ถือว่ารวยละ
ไม่ว่าเงื่อนไขใด อดครับสองเงื่อนไขก็คือ อดได้ละ
เงินเดือนห้าหมื่นบาทและหรือมีเงินในบัญชีธนาคารห้าแสนบาท
จำนวน สี่สิบเก้า ล้านคนครับโอ้คนรวยเยอะ สาม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือว่าบัตรคนจนเนี่ยค่ะมีสิบห้าถึงสิบหกล้านคนอ่า
ส่วนอายุล่ะอายุที่เดิมบอกว่าสิบหกปีแล้วโหไอ้หนุ่มสาวดีใจกันเนื้อเต้น
สิบหกปีขึ้นไปเดี๋ยวจะมีเงินหมื่นนะครับก็รวมถึงรัศมีในการใช้จ่ายเนี่ย
จะแก้ไขนะจากไม่เกินสี่กิโลเมตรให้ใช้จ่ายได้ในอำเภอนั้น
อำเภอนั้นและให้ธนาคารกรุงไทยเป็นผู้จัดทำระบบแพลตฟอร์มแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ผู้ได้รับสิทธิต้องใช้จ่ายให้หมดให้เกลี้ยงภายในหกเดือนนะ
ส่วนร้านค้าก็ต้องทยอยนะครับ ขึ้นเงินภายในสี่ปีนะครับ
สำหรับแหล่งที่มาของเงินจะใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นหลักนะครับ
โดยตั้งงบประมาณผูกพันสี่ปี
ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป
ซึ่งการใช้เงินงบประมาณจะทำให้โครงการล่าช้าไป
น่าจะสามารถใช้จ่ายได้ประมาณเดือนพฤษภาคม
สองพันหกสิบเจ็ด กลางปีเลย อ้าวไม่ใช่กุมภาละ
ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม

เมื่อนี่แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายอะไร

ยังไม่ได้ขออนุมัติการใช้จ่ายเงินเลย
ว่ารัฐบาลนี้จะใช้งบเท่าไหร่อะไรยังไง

ค่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเดือนอะไรนะ

มันเป็นกลไกเงื่อนไขของการใช้เงินไง
ใช่ก็นี่แหละแต่ว่าที่คนจับตารอดูเพราะอะไร